ฉันคือสิริมงคล
หมอไก่คะ สิริดูคำค้นมา มีคน อยากรู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีราศีไหนที่ดวง perfect การงานการเงินไหมคะ
มันต้องมีอยู่แล้วสิริเดี๋ยวหมอไก่ขอดูตำราแป๊บนึงนะจ๊ะ
ขอฟังให้ชื่นใจหน่อยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะ

ถ้าใครเล็งเอาไว้ว่าอยากจะย้ายงานออกงาน
อันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ย้ายสมใจปรารถนานะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินก็ดีไม่แพ้กันค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว
เป็นปีแห่งการรับทรัพย์สำหรับชาวราศีเมษเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษคนไหนค่ะ

พวกปัญหาพวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แค่ราศีแรกสิริก็ตื้นตันใจแทนคนที่เกิดราศีเมษแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่ชาวราศีเมษเท่านั้นที่ดวงชะตาดีนะคะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาดีเหมือนปลาที่ได้น้ำนะคะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ
มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ชาวราศีกรกฎค่ะมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่

ซึ่งผลที่ได้มาจากการรับผิดชอบงานใหญ่
นั่นก็คือคุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานใหญ่ตามไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินการทองของชาวราศีกรกฎเนี่ย
ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยโอ้โหดีไม่เบาเลยนะสิริ
เพราะว่าการที่พระราหูนะคะมาเล็งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ย
ก็จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานการย้ายบ้านย้ายตำแหน่ง
ซึ่งชาวราศีพิจิกฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหไม่น่าเป็นห่วงเลย
ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ เละดีทางงานดีทางเงิน ฟูนออบชั่นจริงๆค่ะหมอไก่ ยัง

สำหรับราศีที่ดวงชะตาดีอีกราศีหนึ่งนั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคในชีวิตเนี่ยถือว่าลดน้อยลงไปมากเลยนะคะ
แล้วความสำเร็จเนี่ยที่ชาวราศีธนูหวังมานานจะบังเกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีธนูถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ในเรื่องของการเงินเพราะว่าชาวราศีธนูจะสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำได้ทีเป็นก้อนๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูค่ะถ้าวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ
ในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับฐานะจากขั้นหนึ่งไปสู่อีกขั้นหนึ่งเลยนะสิริ
น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ ธนูดีจริงๆ
คราวนี้ราศีสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ราศีที่ดวงชะตาดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยโอ้โหพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะชีวิตของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างอืดอืด
เหมือนรถที่ลืมเติมน้ำมันอะคือมันไปได้ช้านะคะ
แต่ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าในช่วงปีนี้เนี่ยจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ
แล้วงานเยอะอีกต่างหากค่ะ เตรียมผ้าขนหนูเอาไว้ซับเหงื่อได้เลย
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะดีแน่นอนเพราะว่างานหนักเงินก็ย่อมหนักตามไปด้วยนะคะ
ถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับชาวราศีมังกรเลยก็ว่าได้นะคะ